คุณผู้ชมคะเสียมเสียมที่เอาไว้ใช้ขุดดินเนี่ย

เพราะว่าหลานเอาเสียมนี่แหละมาฟาดหัวอา

แล้วหลังจากก่อเหตุนะหลานไม่ได้ไปไหน
ดูตอนที่เจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มค่ะ
เห็นภาพนี้ฉันคงไม่ต้องพูดอะไรต่อแล้ว

นี่ตำรวจสพลานศักดิ์นะคะคุมตัวหลาน
หลานคือนายชัยเชษแก้วเกรดการอายุสี่สิบปีค่ะ
หลานคนนี้แหละคือคนที่ฆ่าฆ่าอาคือนายธนูสิน
แก้วเกรดการอายุห้าสิบสี่ปี
คือหลังจากที่หลานก่อเหตุ
เอาด้ามเสียมตีหัวอาจนอาตายนะนะ
หลานไม่ได้หนีไปไหนอยู่ตรงนั้น
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปคุมตัวก็ยังเมาอยู่เลย
เชื่อไหมตอนไปเจอตัวตอนแรกมือยังถือขวดเหล้าขาวอยู่เลย
แล้วดูท่าทางยังพูดไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ค่ะ
ที่หน้าที่เสื้อเนี่ยมีคราบเลือดคราบเลือดของอาที่กระเด็นใส่ด้วยนะ
แล้วตอนที่โดนจับหันไปเรียกพ่อ
แล้วพยายามขัดขืนไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่จับกลุ่ม

ในพื้นที่ตำบลป่าอ้อนะคะที่ลานศักดิ์ของอุทัยธานี

สภาพคือโดนมอเตอร์ไซค์ล้มทับขาขวา

เปื้อนเลือดอยู่ตรงนั้นด้วยมีมีดปลายแหลมอีก
มีดปลายแหลมเนี่ยก็เป็นของผู้ ตาย ตก อยู่ตรงนั้น ด้วย ข่าว เราจะขึ้นเขาอีกไหม
แล้วดูจากสภาพศพก็คือโดนตีด้วยด้ามเสียมที่ใบหน้า
โหลกศีรษะแตกฟันหักนะคะ
และจากการตรวจสอบกระท่อมหน้าบ้าน
เจอขวดเหล้าขาวขวดนึงเจอมอเตอร์ไซค์
คันเร่งก็มีคราบเลือดติดอยู่ที่มอเตอร์ไซค์ด้วย
ทีนี้ชาวบ้านบอกว่าไงรู้ไหม
บอกว่าตัวของผู้ตายอยู่บ้านกับพ่อแล้วก็พี่ชาย
ส่วนหลานคนนี้นายชัยเชษเป็นลูกของพี่ชาย
วันไม่ทำงานหรอกค่ะเมาแล้วก็ทะเลาะกับอาทะเลาะกันประจำเลยล่าสุดช่วงใกล้ค่ำเมื่อวานเนี้ย
พอสามทุ่มปั๊บมีคนไปเจอศพเลยว่าอาน่ะเสียชีวิตแล้ว
ส่วนทางด้านพ่อของผู้ตายเนี่ยนะคะ
คือนายกีก็ยอมรับเลยบอกว่าตอนเย็นเนี่ยได้ยินแหละ
ได้ยินเสียงทะเลาะกันลูกน่ะลูกชายกับหลานทะเลาะกัน
ลูกไปว่าหลานเพราะหลานดื่มเหล้า
ทีนี้หลานก็เถียงกลับแล้วก็เลย กลายเป็น เหตุสลด ที่เกิดขึ้น ข่าวเราไม่ใช่ข่าว
เอาจริงนะพ่อพ่อของผู้ตายเนี่ยพยายามห้ามแล้ว
แต่ก็ไม่ฟังค่ะหลานก็ไม่ฟัง
ทีนี้ก็เลยต้องคุมตัวหลานไปสอบ
จนท้ายที่สุดก็รับสารภาพนะว่าลงมือฆ่าอาจริง ครับ
ก็หลังจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ ครับ